กลับมาที่บ้านเรากรุงเทพมหานครจากจูบเย้ยจันทร์
วันนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยนะคะ

ยื่นหนังสือต่อสภาเพื่อเรียกร้องให้มีการตั้งคณะทำงาน
เพื่อพิจารณาแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
เรื่องของเงื่อนไขการสมรสให้ทุกเพศมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
แต่จังหวะหนึ่งคุณคะมีการจูบกันกลางสภาเลย

ชายกับชายโอ้ดูดและดื่มมาก

ความตั้งใจเขาต้องการจะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
แต่ลืมหรือเปล่าว่านี่คือสภา
นี่คือสภานี่คือสังคมไทย
กับเทศะต้องมาก่อนนะคะ
คือแน่นอนสังคมไม่ได้ปิดกั้นเรื่องนี้

ดูแย่ คือเอาจริงเรานั่งคุยกันยังบอกว่า

ในที่สาธารณะก็ไม่เหมาะสมทั้งนั้น เออแต่ว่า

แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะคะ
คนที่เป็นสอสอพักอนาคตใหม่

ก็คือนายธัญวัฒน์กมลวงวัฒน์

สุดท้ายแล้วทนกระแสกดดันไม่ไหว
นี่ค่ะต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าว

แล้วคุณคะขอโทษกับสังคม

เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้มีการตระเตรียมมาก่อน

จู่น้องทำเองเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ดูจังหวะการแถลงข่าว
นี่คือชุดคำถามของคุณ
เหมือนกับที่สังคมก็ตั้งคำถาม
ว่านี่เป็นการจัดมาก่อนใช่ไหม
ทีนี้คุณนางสาวผ่องศรีธาราภูมิ
หัวหน้าคณะทำงานการเมืองของประธานสภาพผู้แทนราษฎร
ก็ต้องมีการชี้แจงกลับนะคะมีการแถลงกลับบอกว่า
เรื่องของระเบียบหลักเกณฑ์การใช้ห้องแถลงข่าวของรัฐสภา
ต้องไม่มีการแสดงพฤติกรรมที่ส่อไปทางอนาจารย์
และห้ามแสดงออกเชิงลามก
ที่ผ่านมาหลายครั้งมีการละเมิดกติกาข้อห้ามข้อบังคับ
ทำให้หลังจากนี้นะคะแน่นอน
ว่าต้องมีการเข้มงวดกวดขันคัดกรองเรื่องของการแถลงข่าวให้มากขึ้น
ไม่ใช่ว่าใครคิดจะใช้ห้องแถลงข่าวของรัฐสภา
แถลงอะไรก็ตามใจฉันตามใจชอบแบบนี้ไม่ได้นะ
คือเรื่องของความคิดเสรีสิทธิเสรีภาพมันดีแต่อย่างที่บอกค่ะ
การละเทศะก็สำคัญคุณต้องรู้ว่าที่นั่นที่ไหน
และสิ่งที่จะทำมันคืออะไรเหมาะสมหรือ
เรื่องของกฎหมายก็ว่าไปตามกระบวนการสามารถผลักดันได้ให้มันเกิดขึ้นได้
แต่ว่าก็ทำให้มันเหมาะสมคนส่วนรวมเขาจะได้เห็นด้วย
แล้วก็นำพาไปสู่การแก้ไขต่อไปนะฮะ